กลายเป็นปริศนาและเป็นที่สงสัยกันในโลกโซเชียลนะครับ
ว่ามีผู้หญิงสองคนหายตัวไปสองคนนั้นหายไปได้ยังไง
เกิดอะไรขึ้นกับเธอทั้งสองคน

แต่ว่าณวันนี้เรื่องราวอาจกลับกลายตลปัดเป็นอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ
เพราะว่ามีทั้งกลุ่มเพื่อนกลุ่มของผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นผู้เสียหาย
เข้าแจ้งความกับตำรวจให้เอาผิดกับผู้หญิงสองคนที่หายตัวไป
โดยเบื้องต้นคิดว่าสองคนนี้น่าจะหนีหนี้ครับ
กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับคุณผู้ชมสำหรับในเรื่องนี้ครับ
กลุ่มผู้เสียหายจำนวนกว่า สิบ คนเดินทางเข้าแจ้งความกับพันตำรวจเอกทัศภูมิจารุปรัช
ผู้กำกับการ ห้า กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
หรือว่าปอศให้ดำเนินคดีกับนางสาวมนวดี การจนำพร
และนางสาวจันทิรากลิ่นสุคลนะครับ
โดยกล่าวหาว่าร่วมกันช่อโกงเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ มูลค่าความเสียหายเนี่ยคิดเป็นเม็ดเงินแล้วก็กว่า ยี่สิบ ล้านบาทครับ
โดยทั้งสองคนนั้นเคยตกเป็นข่าวเกลียวกราวในโลกโซเชียลเมื่อหลายวันก่อน
เมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้เรื่องราวกลับกลายเป็นว่าตลปัดครับ
เนื่องจากว่ามีกลุ่มเพื่อนกลุ่มผู้เสียหายออกมาให้ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดีย
ว่าทั้งคู่นั้นพยายามหลบหนีเพราะมีปัญหาเรื่องเงินที่ชวนเพื่อนๆแล้วก็คนรู้จักมาร่วมลงทุน
แล้วคนที่มันลงทุนเนี่ยไม่ได้เงินคืน
แล้วก็เกรงว่าข่าวที่ออกมาน่าจะเป็นการปล่อยข่าวหายตัวไปก็เท่านั้น

ดังนั้นผู้เสียหายทั้งหมดรวมตัวกันเข้าแจ้งความกับตำรวจปอศเพื่อดำเนินคดี
นะครับ ทางด้านของหนึ่งในผู้เสียหายนางสาวก้อยนามสมมุตินะครับ
ผู้ชมให้การอ้างว่ารู้จักกับนางสาวมนวดีเนี่ยมานานเกือบ ยี่สิบ ปี
เรียนมาด้วยกันอยู่บ้านก็ใกล้กัน
ต่อมาครับเมื่อประมาณ สอง ปีก่อนปี สองพันห้า
นางสาวมนวดีเนี่ยก็เริ่มชักชวนให้ตัวเองมาลงทุนทำร้านขายเสื้อผ้า
แล้วทยอยคืนกำไรให้แต่ตอนหลังๆกลับติดต่อไม่ได้ครับ
พอสอบถามเพื่อนก็รู้ว่าผู้ต้องสงสัยชักชวนคนอื่น
อีกกว่า ยี่สิบ คนมาร่วมลงทุนลักษณะคล้ายๆกัน
เมื่อคิดว่าถูกหลอกจึงรวมตัวกันเพื่อแจ้งความเอาผิดนะครับ
ด้านตำรวจก็บอกว่าหลังจากสอบปากคำผู้เสียหายเอาไว้แล้ว
จะติดตามตัวนางสาวมนวดีนางสาวจันทิรา
ผู้ถูกกล่าวหามาสอบสวนหาความจริง
ในเบื้องต้นมีพฤติกรรมเข้าข่ายความผิดฐานช่อโกง
และความผิดตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน